สวัสดีค่ะดิฉันชื่อพอลีนงามพริ้งชื่อจริงชื่อพาลินีงามพริ้งนะครับ
สังกัดพรรคมหาชนแล้วก็เป็นหนึ่งในสามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
เดียวที่เป็นผู้หญิงข้ามเพศในครั้งนี้
แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าอยากจะชี้แจงว่า
การเป็นคนหลากหลายทางเพศ การเป็นผู้หญิงผู้ชายข้ามเพศเนี่ย
มันไม่ได้เป็นทางเลือกและมันไม่ได้เป็นหนึ่ง สอง สามนะครับ
มันเป็นสิ่งที่เท่าเทียมกันที่เกิดขึ้นในมนุษย์ในโลกใบนี้มานานแล้ว
ย้อนมาเรื่องถึงนโยบายของพรรคมหาชนก็คือว่า
พรรคมหาชนเนี่ยนโยบายหลักคือพร้อมชนเพื่อความเท่าเทียม
ความเท่าเทียมนี้คือความเท่าเทียมในทุกมิติ
ทั้งเรื่องเพศเรื่องการเมืองเศรษฐกิจและสังคม
ปัญหาของสังคมทุกวันนี้คือมองคนไม่เท่ากัน
ความคิดทางการเมืองพยายามจะตีตราและเหยียดไปผลักไปอยู่อีกฝ่ายหนึ่ง
แบ่งเป็นฝักแบ่งเป็นฝ่าย
ในเรื่องเศรษฐกิจเองก็เช่นกันเรามีคนจนมีคนจนมีคนรวย
ถ้าเราลดตรงนี้ได้นะคะเราจะไม่ต้องมาพูดเรื่องคนจนคนรวย
เพราะทุกคนมีความเป็นคนเท่ากัน
การยกระดับ เรื่องความหลากหลายทางเพศมันไม่จำเป็นต้องยกระดับ
เพราะว่าเราเท่ากันอยู่แล้วในความเป็นจริงเราเป็นมนุษย์เท่ากัน
เพราะฉะนั้นมันไม่มีมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีการยกระดับให้ใครสูงกว่าใคร
แล้วก็ไม่ต้องมีใครที่ถูกกดลงไป
ในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยเราเน้นในเรื่องของความเท่าเทียมก็ทางเศรษฐกิจ
ยกตัวอย่างเช่นการที่เศรษฐกิจเติบโตมาในอัตรา หกเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็แล้วแต่
มันจะไม่มีความสำคัญเลยมันจะไม่มีประโยชน์เลยถ้า มันไม่เท่ากัน
มันแบ่งไปในสัดส่วนที่ไม่เท่ากัน การ
ความไม่เท่ากันมันควรจะเป็นเรื่องของความสามารถและศักยภาพ ในการทำงานของแต่ละคน
เพียงแต่ว่า ต้นทุนทางสังคมของทุกคนควรจะมีเท่ากันทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคมค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญคือการเป็นสอสอหรือเข้าไปเป็นตัวแทนเนี่ย
แต่เราจะต้องทำงานเซิร์ฟประชาชนทุกคนด้วยค่ะ